ตำรวจรัฐหลุยเซียนาของสหรัฐยืนยันนะครับว่ามือก่อเหตุยิงตำรวจ สาม นายในเมืองบาตองรูชเสียชีวิตจงใจพุ่งเป้าโจมตีตำรวจโดยตรง
ขณะที่เมืองคลิฟแลนด์ในรัฐโอไฮโอก็ได้มีการรักษาความปลอดภัยเข้มในช่วงการประชุมใหญ่ของพรรครีพับลิกัน
เพื่อรับรองตัวแทนพักลงชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีที่จะเปิดฉากขึ้นในวันนี้นะครับ
การประชุมจัดขึ้นที่เมืองคลิฟแลนด์รัฐโอไฮโอทำกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด
ด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ สามพัน นายนะครับมีการปิดล้อมและตั้งด่านตรวจรอบสถานที่ประชุม
และห้ามโดรนและเครื่องบินบินเหนือที่ประชุม
การประชุมใหญ่ของพักจะเป็นการรับรองนายโดนัลด์ทรัมป์เพื่อเป็นตัวแทน
ลงชิงตำแหน่งประธานธิบดีสหรัฐ
เพื่อประท้วงต่อต้านนโยบายต่างที่โดนัลด์ทรัมป์
ซึ่งการประท้วงก็เป็นไปอย่างสันติ
ส่วนเหตุมือปืนยิงตำรวจที่เมืองบาตองรูชรัฐ

ตำรวจยืนยันจากการตรวจสอบลายนิ้วมือว่า
นายเกวินลองคือมือปืนผู้ก่อเหตุ
ทั้งยังระบุว่ามือปืนรายนี้พุ่งเป้าโจมตีตำรวจโดยตรง
โดยนายลองนั้นเป็นชายชาวอเมริกันผิวสีอายุ ยี่สิบเก้า ปี

เคยเป็นอดีตนาวิกโยธินประจำการอยู่ในอีรักษ์
ก่อนหน้านี้เคยโพสต์คลิปวิดีโอหลายคลิปวิจารณ์ตำรวจที่ปฏิบัติต่อชาวอเมริกัน เชื้อสายแอฟริกันอย่างไม่เป็นธรรม
และเรียกร้องให้คนผิวสีลุกขึ้นสู้
ขณะเดียวกันก็ระบุว่าตัวเขาเองไม่ได้เป็นสมาชิกของกลุ่มใด

ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังสืบสวนกรณีที่มีผู้โทรฉุกเฉิน
แจ้งตำรวจว่าพบชายชุดดำถือปืนไวเฟิลอยู่ในร้านค้าแห่งหนึ่ง
จนทำให้ตำรวจเร่งรุดไปและเกิดการยิงตอบโต้กัน
จนทำให้ตำรวจสามนายเสียชีวิตว่าเป็นแผนการลวงเจ้าหน้าที่ไปสังหารหรือไม่นะครับ
ซึ่งเหตุยิงตำรวจสามนายเสียชีวิตครั้งนี้ก็เกิดขึ้น
ในขณะที่ยังมีความตึงเครียดในเมืองบาตองรูช
จากเหตุที่ตำรวจยิงชายผิวสีคนหนึ่งเสียชีวิตไปเมื่อสองสัปดาห์ก่อน
รวมถึงเหตุตำรวจสังหารชายผิวสีในรัฐมิเนโซตา
ซึ่งทำให้ไปสู่การประท้วงในหลายพื้นที่ทั่วสหรัฐ
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ